เพื่อจะทำความเข้าใจทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับการเรียงเลขช่อง
ขณะเดียวกันทางคณะกรรมการกศธค่ะเตรียมพิจารณาโทษปรับ
นายธวัชชัย จิตพานัน กรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กศธช กล่าวว่าในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือบอร์ดกศธ.
จะประชุมพิจารณาโทษปรับทางปกครองกับผู้ประกอบการเคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียม
ที่ยังไม่ยอมเรียงเลขช่องตามประกาศกศธช.
ในเรื่องหลักเกณฑ์การจัดลำดับบริการโทรทัศน์หรือประกาศเรียงเลขช่อง
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทชกล่าวว่า
ยังอยู่ระหว่างติดตามทุกแพลตฟอร์มว่าได้ดำเนินการตามประกาศหรือไม่
พร้อมกับส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้ประกอบการทุกรายให้ปฏิบัติตามอีกครั้ง
ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษปรับทางปกครอง
ตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง ห้า ล้านบาท ตามด้วยการพักใช้
และเพิกถอนใบอนุญาตโดยจะไม่ตักเตือนอีก
เนื่องจากมีคำสั่งเตือนไปก่อนหน้าแล้ว
ส่วนกรณีที่ผู้ประกอบการขอยกเว้นการออกอากาศ
จะต้องยกเว้นทุกช่อง ไม่ใช่นำเพียงช่องใดช่องหนึ่งมาออก
ล่าสุดมีเคเบิลทีวีที่ขอยกเว้น แปดสิบสาม ช่อง

โดยให้เหตุผลว่าจำนวนช่องที่รองรับ
มีน้อยกว่าจำนวนช่องทีวีดิจิทัล

ไม่สามารถรองรับการออกอากาศระบบดิจิทัลได้
ซึ่งกสทชได้อนุมัติไปแล้ว
ผู้ประกอบการเคเบิลทีวีรายใหญ่กว่า เจ็ดสิบ บริษัท

มีแต่ผู้ประกอบการรายเล็กที่ยังไม่สามารถทำได้
เนื่องจากการออกอากาศยังเป็นระบบอนาล็อก
และยังไม่ได้รับหนังสือรอบสองจากกศธช.
พร้อมขอให้กศธชจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นร่วมกัน
ระหว่างผู้ประกอบการเคเบิลทีวีและกศธช.
เพื่อจะทำความเข้าใจเรื่องกฎหมาย
และต้องการให้กสทชสนับสนุนกล่องรับสัญญาณดิจิทัลระบบดาวเทียม